ไปที่อ่างทองค่ะหนุ่มก่อสร้างคนนึงเขาไปเจอวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด
ตกใจเลย รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะเป็นของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่ชอบสร้างสถานการณ์
เอามาซ่อนเอาไว้เพราะว่ากลัวเจอด่านตรวจค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด
ลักษณะเป็นแท่งกลมทรงกระบอก
มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งยาวประมาณห้านิ้ว
ถูกพันด้วยเทปพันสายไฟโดยรอบ
ด้านนอกก็พบแผ่นวงจรไฟฟ้าแล้วก็สายไฟถูกพันติดอยู่

ใกล้กับที่พักคนงานริมถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองอ่างทองค่ะ
โครงการซ่อมแซมและปรับปรุงคันป้องกันน้ำท่วม

ของห้างหุ้นส่วนจำกัดจิรากรก่อสร้าง

ระหว่างที่ตัวเองกำลังจะรื้อโครงป้ายเพื่อย้ายไปตั้งบริเวณอื่น
เพราะต้องทำทางเข้าออกที่พักโครงการใหม่เนี่ย
ก็เจอเจ้าวัตถุต้องสงสัยนี้ตกอยู่ในพงหญ้าริมถนนหน้าที่พัก
เห็นแบบนั้นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง
เรียกตำรวจเข้าตรวจสอบทันทีค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำยางรถยนต์มาครอบเอาไว้เพื่อความปลอดภัยตามกระบวนการ
จากนั้นใช้ฝักแคร์จุดชนวนทำลายวัตถุต้องสงสัย
พอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าวัตถุต้องสงสัยนี้เป็นระเบิดแบบประดิษฐ์ขึ้นเอง
จากนั้นพันด้วยเทปกาวภายนอกติดแผ่นวงจรไฟฟ้า
และสายไฟหลอกเอาไว้คล้ายว่าเป็นระเบิดแบบแสวงเครื่องค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดบอกว่า
วัตถุระเบิดที่พบเนี่ยเป็นวัตถุระเบิดที่ใช้คว่างหรือว่าจุดชนวน

ซึ่งมีขั้นตอนการทำง่าย
วัยรุ่นทั่วไปเขาชอบทำกันเอาไว้ขู่กันค่ะ
แล้วก็เอาไว้สร้างสถานการณ์กับคู่อริให้เกิดอาการตกใจ
แต่คิดว่าวัยรุ่นที่ทำเนี่ยคงจะกลัวเจอด่านตรวจของตำรวจ

ซึ่งถ้านำไปใช้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตราย
ถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ